คุณผู้ชมค่ะมาดูอีกเหตุหนึ่งนะคะ
ข่าวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกัน
กับเหตุลอบวางระเบิดนะคะรองแม่ทัพภาคสี่นะคะ
ที่จังหวัดนราธิวาสงานนี้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตสองนาย
และบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนายค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมภาพที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้
หลายคนบอกว่าโอ้โหเป็นข่าวใหญ่ที่น่าตกอกตกใจจริง
คุณผู้ชมเป็นนาทีที่กู้ภัยนะฮะ
นำทหารที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเพื่อให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
อันนี้เป็นภาพในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคุณผู้ชม
นี่คือทหารที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสโดนสะเก็ดระเบิดเต็มตัวเลยค่ะ
เป็นเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์ของคณะพลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคสี่
และรองผอกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะ
เกิดขึ้นบริเวณบ้านไอกาแซมหมู่หกตำบลศรีสาครค่ะ
ซึ่งจุดนี้ที่เกิดเหตุห่างจากฐานปฏิบัติการบ้านไอกาแซไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นคุณผู้ชม
ในจุดเกิดเหตุค่ะพบหลุมระเบิดเกือบกลางถนนลึกหนึ่งเมตรกว้างสองเมตรเนี่ยตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
แล้วก็มีเศษซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องค่ะที่คนร้ายประกอบใส่เอาไว้ในถังแก๊สหุงต้ม
หนักราวๆห้าสิบกิโลกรัมนะตกกระจายเกลื่อนเต็มพื้นถนนแล้วก็พงหญ้าเลยค่ะ
ที่บริเวณริมถนนพบกับสายไฟฟ้าลากยาวเข้าไปในป่ารกทึบประมาณร้อยเมตร
ห่างจากหลุมระเบิดไปประมาณ สามสิบ เมตรค่ะ พบกับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำ
ซึ่งรถคันนี้เป็นรถของหน่วยชุดเก็บกู้แล้วก็ทำลายวัตถุระเบิดอโนไทยนะฮะ
มีการดัดแปลงติดตั้งอุปกรณ์ตัดสัญญาณค่ะรถเนี่ยอยู่ในสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้า
ตัวถังถูกอนุภาพของระเบิดทำลายได้รับความเสียหายเกือบทั้งคันค่ะ
ในรถคุณผู้ชมพบผู้เสียชีวิตสองนายด้วยกันค่ะคือพันตรีลิขิตวิทยาประภารัตน์
ท่านเป็นหัวหน้าชุด อี โอ ดี นะคะกับจ่าสิบเอกอิสระเลิกนอกเป็นพลขับค่ะ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บคือสิบเอกศักดิ์สอนสายน้ำ
ซึ่งเพื่อนทหารได้นำตัวส่งโรงพยาบาลศรีสาคร
หลังจากนั้นส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตก็มีการนำส่งโรงพยาบาลศรีสาคร
เพื่อให้ทีมแพทย์ชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนที่ผู้บังคับบัญชาจะมีการเคลื่อนย้ายศพ
ประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียรติค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าเหตุเกิดขณะที่
พลตรีภัยศาลรองแม่ทัพภาคสี่นะ

ติดตามเหตุคนร้ายที่ใช้อาวุธปืนสงคราม

ใส่ฐานปฏิบัติการกองร้อยฐานพรานที่ สี่เก้าศูนย์
ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านไอกาแซหมู่หกตำบลศรีสาคร
เมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
พอมาระหว่างทางถึงจุดเกิดเหตุ
คนร้ายที่ซุ่มอยู่ก็มีการจุดชนวนระเบิดค่ะ
ถูกอนุภาพทำลายอย่างรุนแรงค่ะ
จนกระเด็นไปไกลเกือบสามสิบเมตรคุณผู้ชม
ทหารสังเวยชีวิตสองนายนะเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนายค่ะ
หลังจากเกิดเหตุทหารได้ออกไล่ล่าคนร้าย
พร้อมกับตั้งจุดตรวจจุดสกัด
ว่าคนร้ายได้อาศัยความชำนาญในพื้นที่

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือการกระทำ
ของกลุ่มสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงนั่นเองค่ะ

จนทำให้มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตด้วยนะ